หัวหน้าคสชนะครับใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ครับออกคำสั่งที่ หกสิบทับสองพันห้า
และทำเครื่องหมายประจำตัวให้แล้วเสร็จภายใน สามร้อยหกสิบ วัน
เพื่อจะหวังแก้ไขปัญหาการนำช้างป่ามาสวมสิทธิ์เป็นช้างบ้าน
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
หลังจากหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติออกคำสั่งที่ หกสิบทับสองพัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา เพื่อป้องกันการนำช้างป่าออกมาสวมสิทธิ์เป็นช้างบ้าน
ซึ่งมีความจำเป็นต้องกำหนดมาตรการตามแผนปฏิบัติการงาช้างแห่งชาติ
เพื่อไม่ให้ประเทศไทยถูกระงับการนำเข้าและส่งออกสัตว์ป่าและพืชป่าตามบัญชีอนุสัญญาไซเตส
ซึ่งจะส่งผลต่อเศรษฐกิจและความน่าเชื่อถือของประเทศ
จึงอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ แห่งรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
ให้เจ้าของช้างนำช้างที่อยู่ในความครอบครองทั้งที่ได้จดทะเบียนทำตั๋วรูปพรรณแล้ว
และให้นายทะเบียนออกหนังสือรับรองให้แก่เจ้าของช้างเพื่อเป็นหลักฐานแสดงว่าได้นำช้างมาเก็บตัวอย่างเลือดแล้ว
พร้อมกับให้ทำเครื่องหมายประจำตัวช้างที่ยังไม่มีเครื่องหมายประจำตัว
โดยขั้นตอนทั้งหมดจะต้องแล้วเสร็จภายใน สามร้อยหกสิบ วัน หรือประมาณต้นเดือนตุลาคมปีหน้า
ในกรณีที่ช้างเชือกใดไม่มีตัวรูปภัณฑ์แต่เจ้าของช้างมีหลักฐานยืนยันว่า
ช้างเชือกนั้นเป็นช้างที่ได้มาจากการสืบพันธุ์จากช้างที่เป็นสัตว์ภาษณะ
ให้นายทะเบียนดำเนินการจดทะเบียนทำตัวรูปภัณฑ์ให้แก่ช้างเชือกนั้น
และหากเจ้าของช้างไม่นำช้างมาเก็บตัวอย่างเลือด
เพื่อตรวจสอบรหัสพันธุกรรมภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
นับตั้งแต่วันที่คำสั่งนี้มีผลบังคับใช้ หรือภายในเดือนธันวาคม สองพัน
ให้ถือว่าช้างเชือกนั้นเป็นช้างตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า

ซึ่งผู้ครอบครองจะต้องส่งมอบช้างให้แก่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชภายใน สามสิบ วัน
และในกรณีที่ตรวจสอบพบว่าช้างที่นำมาขึ้นทะเบียนตัวรูปภัณฑ์นั้นไม่ได้เป็นช้างบ้าน
ให้ช้างเชือกนั้นตกเป็นของแผ่นดินเช่นกัน
และให้ผู้ครอบครองส่งช้างให้แก่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชภายใน สามสิบ วัน
ไปยังกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ให้ส่งหนังสือถึงนายอำเภอทุกพื้นที่ เพื่อแจ้งไปยังปางช้างให้นำช้างมาตรวจเลือด และทำประวัติในวันและเวลาที่กำหนด
เบื้องต้นทราบว่าทั่วประเทศมีปางช้างทั้งขนาดเล็กและใหญ่

โดยได้ประสานไปยังสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่ง
ให้เตรียมความพร้อมทั้งอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการตรวจเลือด
และหลังจากครบกำหนดจะมีการเข้าไปตรวจสอบ

ซึ่งกรมอุทยานจะนำร่องเข้าตรวจสอบปางช้าง
ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นแห่งแรกในช่วงสัปดาห์หน้า

ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดช้างต้องสงสัย
ว่าเป็นช้างป่ามาสวมสิทธิ์เป็นช้างบ้าน
ปางช้างทั่วประเทศจำนวนกว่า หนึ่งร้อย ตัว
ส่วนใหญ่เป็นช้างป่าที่ถูกนำออกจากพื้นป่าตะวันตก
โดยใช้วิธีการยิงยาสลบแม่ช้าง
หรือบางครั้งใช้อาวุธปืนยิงจนแม่ช้างเสียชีวิต

พักไว้ในจังหวัดหนึ่งในพื้นที่ภาคตะวันตก
ก่อนที่จะส่งขายไปอย่างปางช้างที่ต้องการ
เพื่อนำไปสวมทะเบียนเป็นช้างบ้าน
ซึ่งเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา

ปูพรมเข้าตรวจสอบปางช้างและสวนสัตว์

สามารถตรวจยึดช้างป่าสวมทะเบียนได้จำนวนสามตัว
และกำลังเร่งตรวจสอบข้อมูลหลังสืบทราบว่า
ยังมีการนำช้างป่ามาสวมทะเบียนในพื้นที่ภาคตะวันตก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน